คุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกไป
ผ้าเหลืองสายขลังพิธีประหลาดพระอบโอ่งครับ
คุณผู้ชมครับเอาไปดูภาพกันเลยก็แล้วกัน
โพสต์ภาพ ผู้ชายโกนผมโพสต์ใช้คำนี้ดีกว่า
ผู้ชายโกนผมหกเจ็ดคนนั่งพนมมือแช่อยู่ในโอ่งครับ
แล้วก็มีผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ ยืนอยู่ข้างหน้า
อยู่ตรงโต๊ะหมู่บูชาทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่นะครับ
ผมไม่ได้พูดเองนะบอกว่าอบโอ่งไม่ได้มีแค่ไก่อีกต่อไปฮะ
คือมีคนสงสัยว่าอันนี้คือพิธีกรรมอะไร
พิธีกรรมอะไรนะครับก็ไม่มีใครให้คำตอบได้
ในนั้นที่มาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ก็ไปต่างนานา
ถามพระพยอมดีกว่า พระพยอมกรยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
พระพยอมท่านบอกว่าไม่แน่ชัดว่าเป็นพิธีกรรมอะไรกันแน่
แต่หากทำเพื่อรักษาโรคอบสมุนไพร ทำได้
แต่ถ้าหากทำเพื่อเสริมความไอ้คงกระพันชาตรีลงคาถาอาคม
ท่านบอกไม่ควรทำนะเนื่องจากไม่ใช่กิจของสงฆ์
ถามว่าผิดไหมท่านบอกไม่ผิด ไม่ผิดแต่ทำแล้วดับทุกข์
หรือไม่ดีหรือไม่ดีอาจจะเป็นทุกข์
เพราะอาจจะท่านบอกอาจจะล้มปากแตกได้กระแทกโอ่งได้
นี่คือทัศนะจากพระพยอมครับกรณี